คราวนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของการตบ ตบด้วยรองเท้ากลางหมู่บ้าน
เอามันเกิดอะไรขึ้นจริงเนี่ยเป็นเด็กเล่นกันเฉย
ปรากฏว่าผู้ใหญ่เดือดร้อนแทนเพราะว่าอะไรหลานสาวเพื่อนบ้าน
เขาแกล้งปั่นจักรยานแล้วจะไปชนคนในหมู่บ้าน
คือเหมือนกับจะทำให้คนตกใจอะทีนี้พอเด็กถูกดุ
ผู้ใหญ่ดุว่าทำแบบนี้ได้ยังไงเด็กก็กลับไปฟ้องย่า
พอไปฟ้องย่าเท่านั้นแหละค่ะย่าเดือดย่าเลยมาตบด้วยรองเท้าเลยนะคะ
นี่แฟนข่าวไทยรัฐทีวีส่งคลิปนี้มาให้ดูนะ คุณผู้ชมดูสิ
เนี่ยเป็นเหตุการณ์ในหมู่บ้านที่อำเภอลำลูกกาปฐุมธานี อะ
ดูคลิปอีกรอบหนึ่งค่ะคุณผู้ชมผู้เสียหายที่ใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะ
กางเกงขาสั้นขาวเนี่ยตอนแรกเขาก็เดินเล่นกับลูกสาวอยู่ในซอยในหมู่บ้านนี่แหละ
ทีนี้พอเดินผ่านบ้านหลังเนี้ยบ้านหลังที่มีรถโตโยต้าจอดอยู่เนี่ย
ปรากฏว่ามีเด็กสองคนเดินออกมาจากบ้านแล้วก็ตรงปรีมา
รุมทำร้ายผู้หญิงเสื้อเหลืองทั้งจิกหัวทั้งตบ
แล้วก็ถอดรองเท้ามาตีหน้าจนคู่กรณีปากแตก ทีนี้เพื่อนบ้านเห็นไหมคะ
วิ่งมาห้ามให้ทั้งคู่แยกย้ายแยกออกจากกัน
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกลางปีที่แล้วช่วงประมาณแปดมิถุนา
ผู้เสียหายก็คือนางสาวน้ำเนี่ยเอาคลิปเหตุการณ์มาร้องเรียน
บอกว่าพอมันเกิดเรื่องเนี่ยตัวนางสาวน้ำก็ไปแจ้งความนะ
อีกฝ่ายหนึ่งขู่บอกว่าถึงจะแจ้งความก็ไม่กลัวหรอก
เพราะว่าลูกเขาใหญ่ลูกเป็นอายการเลยซึ่งนางสาวน้ำก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าต้นเหตุเนี่ย เดิมทีเนี่ยมันเกิดจากที่หลานสาวของป้า
คนที่มาตบเนี่ยเขาชอบขี่จักรยานมาแล้วก็มาแกล้งชน
ให้ตัวคุณน้ำตกใจแล้วทำหลายครั้ง
คุณน้ำก็เลยดุเด็กไปไงว่าอย่าทำแบบนี้เออมันไม่ดี
เสร็จแล้วปุ๊บเด็กก็เลยกลับไปฟ้องย่าหลังจากนั้นทั้งสองบ้าน
ก็เลยมีเรื่องทะเลาะกันมาตลอดเลยนะคะจนวันที่เกิดเหตุเนี่ย
ตัวนางสาวน้ำโดนย่าของเด็กวิ่งเข้ามาตบ
แล้วนางสาวน้ำก็บอกว่าไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.คูคต
เจ้าหน้าที่ก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกัน
แต่ก็หาข้อยุติไม่ได้เพราะว่าฝั่งผู้ก่อเหตุเอง
ก็ไม่ยอมจ่ายเงินค่าเยียวยาตามที่ทางฝั่งคุณน้ำเรียกร้อง
หลังจากนี้เรื่องก็จะไปสู่กระบวนการส่งฟ้องศาลนะคะ
ให้สารตัดสินในความผิดทำร้ายร่างกายกันต่อไปนะ โอ้ อืม
จากเรื่องของเด็กนะแล้วก็กลายเป็นผู้ใหญ่มาเดือดแทน ใช่ครับ